เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ แล้วทำไมวันนี้เสียงแหบแห้งไปแบบนั้นน่ะ อุ้ยใส่ เจ็บคอ
ก่อนใส่แมสก่อน ไม่เป็นไรผมตรวจแล้วเช็คมา
เรียบร้อยหมด แน่นอนวันนี้เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเลขสวยเช
เลขสวยว่ะ แปดศูนย์สามหกสองแปดนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ส่วนข้างล่างครับข้างล่างเลขท้ายสองตัว
นี่เออเลขเออเขาเรียกว่าเลขท้ายสองตัวข้างล่าง สองตัวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกระดานเนี่ยค่ะ
เลขหน้าสามตัวสามสามหกกับแปดศูนย์
เลขท้าย๓ตัวเก้าสองสี่กับ๓
สอง หนึ่ง โอ้นี่ดีไม่มีศูนย์ด้วยนะ ใช่
หนึ่งศูนย์ เออออกมาอย่างนี้นะฮะ

ใครที่อาจจะผิดพลาดไปในการซื้อลอตเตอรี่
สำหรับงวดประจำวันนี้ที่ออกไปไม่ได้ไม่เป็นไร

ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มีแจกของรางวัลสำหรับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกกับเรา
ส่งคำอวยพรกันมาได้ค่ะอวยพรปีใหม่

แล้วก็ทวิตเตอร์แฮชแท็กคำว่าข่าวใส่ไข่นะคะ
อันไหนที่แบบว่าโดนใจพิธีกรมากที่สุด
คำอวยพรไหนแซ่บเราแจกเลยสามสิบรางวัลด้วยกัน สามสิบ

พักก่อนทองพักแป๊บเอากระเป๋าไปก่อนนะคะ

เขาบอกว่ายอดเราเห็นเป็นตัวปกติเราจะเห็นร้อยกว่า
วันนี้เราเห็นสองร้อยกว่า

สถานการณ์ประเทศไทยว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสองร้อยห้าสิบราย
ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ หกพันหกร้อยเก้าสิบ ราย
หายป่วยไปแล้วเนี่ยสี่พันกว่าที่เราบอกว่ามันก็เกินครึ่งนะครับ
แต่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เพียงแค่ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย

ผู้ป่วยวันนี้ที่สมมุติสองร้อยห้าสิบคนเขาแบ่งอย่างนี้

แล้วก็ มีเพิ่มมาใหม่คือจังหวัดละนองแล้วก็อำนาจเจริญ
ซึ่งตอนนี้ถ้าสมมุติเราเห็นเนี่ยทั้งหมดกี่จังหวัดแล้วคุณหนุ่ม

แล้วก็มีคนติดเชื้อภายในประเทศ
เราดูดีว่ายอดสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
ติดเชื้อภายในประเทศสองร้อยสามสิบเก้าคนนะฮะ

วันนี้นายแพทย์ทวีสินก็เปิดเผยว่าจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิดรวมแล้วสี่สิบแปดจังหวัด
จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาคือระนองแล้วก็อำนาจเจริญและตราด
ส่วนในจังหวัดชนบุรีวันเดียวนะฮะ
พบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยแปดคน
ซึ่งเราเนี่ยไม่อยากเห็นภาพในการล็อกดาวน์
เพราะว่าปกติเราจะเห็นตกใจกันอยู่ที่ร้อยกว่าร้อยห้า
วันนี้มันปลาเข้าไปสองร้อยห้าสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดธันวา
จากวันนี้คนเขาจะมีการเดินทางกันเยอะ
เราจะเห็นดอนเมืองเมื่อเช้านี้โอ้โห

ก็ในสายการบินตอนนี้คือเขาห้ามรับประทานอาหารบนเครื่องบินแล้ว

คือตอนนี้เขาก็มีการขอนะครับขอความร่วมมือนะครับ
ในการที่ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องมีระยะห่าง
แล้วก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ในกรุงเทพเองเนี่ยก็งดนะฮะ
งดเรื่องราวของการ จัดงาน จัดงานใช่ไหม
ถ้าเกิดว่ามีร้อยคนขึ้นไปนี่ต้องขออนุญาตด้วย ฮะ
แล้วก็วันนี้ที่คุณหมอได้มีการแถลงออกมา
นะครับก็ชัดเจนนะครับว่าส่วนใหญ่วันนี้ที่ติดขึ้นมาเนี่ยนะ
ก็เป็นหญิงนะครับประมาณร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนนี้ที่สำคัญอายุสี่สิบกว่าขึ้นไปด้วย
ซึ่งเขามีการประมาณกันนะครับว่า
จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ

มีล็อกดาวน์แล้วปรากฏว่ามันก็ยังมีแหล่งการพนัน

ก็พบหญิงเนี่ยอายุสี่สิบกว่าปีขึ้นไปเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะที่มาที่ไปก็แน่นอนครับ

วันนี้เราจะมีการปิดบ่อนไปหลายที่แล้วพอสมควร

ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าคำถามคือว่า

คำหนึ่งที่เราจะกลัวที่มากที่สุดตอนนี้คือ

วันนี้ทางนายแพทย์ทวีสินก็เปิดเผยเลยว่าไม่อยากให้เห็นภาพล็อกดาวน์กันอีกครั้งหนึ่ง
แต่อย่างล่าสุดเนี่ยจังหวัดชนบุรีเนี่ยเขาได้ยกระดับแล้ว สิบเอ็ด
อำเภอเพราะอะไรสิบเอ็ดอำเภอนี้เนื่องจากวันนี้ยอดจังหวัดเดียวร้อยกว่าคนน่ะ
วันนี้เป็นวันที่คนกรุงเทพเนี่ยหยุดงานแล้วจริงจริงนะครับการเดินทางไปจังหวัดอื่นอื่นเนี่ย
คำถามที่คนยังถามกันอย่างมากมายว่าเฮ้ยสมมุติเรากลับชนบุรี
จะต้องกักตัวหรือวันที่เดินทางกลับมาทำงานวันที่สามที่จะต้องมาถึงกรุงเทพเนี่ย
จะต้องกักตัวหรือเปล่านายแพทย์ทวีสินเขากล่าวอย่างนี้ครับ
ขึ้นอยู่กับจังหวัดต้นทางพี่หนุ่มว่าจังหวัดต้นทางที่คุณไปที่ที่คุณไปอาศัยอยู่เนี่ย
ใช้ระบบเหมือนเหมือนบริษัทเลยนะครับดูประกาศผู้ว่าในจังหวัดที่อาศัยอยู่
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามนั้นดังนั้นต้องรอประกาศในแต่ละพื้นที่ซึ่ง
หมายถึงว่าผู้ว่าจะเป็นคนพิจารณาเองแต่วันนี้เรายังไม่เห็นมีที่ผู้ว่าที่ไหนพิจารณาถูกต้อง
ของที่ชนบุรีค่ะตอนนี้ล่าสุดออกคำสั่งปิดสถานที่ชั่วคราวในพื้นที่บางละมุง
ไม่ว่าเป็นพวกห้างสถานบริการสถานศึกษาร้านนวดสระว่ายน้ำสถานรับเลี้ยงเด็กตลาดนัดโรงหนังสนุกเกอร์โบลิ่งฟิตเนสอะไรพวกนี้
สาเหตุเพราะว่าจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่าหลายคนคงเข้าใจว่าเอ๊ะสมุทรสาครน่าจะเป็นน่าจะเป็นจุดที่มีตัวเลขเพิ่มมากสุด
ปรากฏไม่ใช่คนก็จะมามองว่าเอ๊ะเที่ยวเป็นระยองแน่นอนเลย ถูก
วันนี้ห้าสิบกว่า แต่ที่วันนี้เนี่ยนะเป็น ค่ะ
ขึ้นไปร้อยกว่า นะครับ คือรวมแล้วเนี่ย อืม ร้อยแปดคน
ทั้งหมดเนี่ยก็สองร้อยห้าสิบคนนะฮะ ใช่
วันนี้กรุงเทพมีเพิ่มอีกสิบเจ็ดคนนะคะ
ใครที่ไปเที่ยวเนี่ยน้องใหม่คาราโอเกะกับทางฝั่งทางปิ่นเกล้า
ข้างหลังตรงพาซ่าปิ่นเกล้าใครที่ไปร้านอาหารอยู่สองร้านด้วยกัน
อันนี้เขาก็สั่งไว้ว่าต้องรีบไปตรวจเพราะว่าพนักงานที่ร้านมีคนเป็น
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของบ่อนการพนันอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยทางนายกประกาศเหมือนกัน ประกาศในครม.ว่า บอกว่า
ถ้าเกิดว่าพบว่าที่ไหน นะฮะเปิดบ่อนเนี่ยนะฮะเด้งผู้การเปิดบ่อน
แล้วเผลอจะ เออจะเด้งไปถึงนู่นเลยฮะถึงผู้บัญชาการตำรวจเลยนะ ถ้าสมมติเจออีก
เออคือตอนนี้คือคือคือบอกอย่างนั้นเลยนะคือทางทางฝั่งของเอ่อ

ขณะเดียวกันคำถามคือวันนี้ทุกอย่างจะรอดพ้นไปได้ถ้าวัคซีนสำเร็จ
เขาบอกเลยไอ้วัคซีนเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้าเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยหลากหลายประเทศแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
กลายเป็นประเทศแรกคืออังกฤษเนี่ยเป็นประเทศแรกของโลก
แต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ไม่รู้ครับ
ก็รู้ถ้าสมมุติคุณไม่รู้คุณต้องไปตาย

ฉันเห็นเธอไปอ่านฉันเห็นเธอเป็นคนสัมภาษณ์
ถ้าสมมุติเธอไม่รู้เธอไปตายแล้วก็หยุดอ่านข่าวแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน

อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เจอมันกลายพันธุ์อีกแบบนึง

วันนี้คำตอบคือยังไม่รู้ว่าไอ้วัคซีนที่เขาฉีดไป
มันจะไปช่วยกับไวรัสกายพันธุ์หรือเปล่า

อย่างที่บอกว่ารัสเซียก็ผลิตวัคซีนแล้ว
จีนก็ผลิตวัคซีนแล้วเยอรมันก็ผลิตวัคซีนแล้ว
วันนี้มันมีข่าวออกมานะฮะเป็นข่าวจากต่างประเทศ
ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยไปฉีดนะเป็นบุคลากรทางการแพทย์อยู่ที่อเมริกา
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการถ่ายรูปลง
เนี่ยผมมาฉีดแล้วนะนู่นนี่นั่นผ่านไปแปดวันติดโควิด

คำว่าที่คนตื่นเต้นกันคือว่ามันกลายพันธุ์ไง
เออ เขา เขาก็เลยมีการ ศึกษากันอยู่ ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ ถ้ามัน กลายพันธุ์ตัวเดิมก็ใช้ ไม่ได้ ก็ยังไม่รู้
เพราะว่าอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
คือมันจะมีตัวเชื้อที่มันเกิดขึ้นที่อังกฤษ

ล่าสุดเขาไปเจอที่อเมริกาแล้ว

เป็นตัวเดียวกับของอังกฤษไปโผล่อยู่ที่นั่น

ทั้งที่คนที่เจอเนี่ยไม่ได้มาอังกฤษด้วย

เราก็ยังไม่มีใครพูดได้เต็มปากว่าวัคซีนสำเร็จ
อย่างที่บอกว่าของคนไทยคุณหนุ่มก็เพิ่งคุยไปนี่

สเตจของคนไทยเพิ่งจะเริ่มแบบว่าเข้าสู่มนุษย์สเตจแรก

กว่าเราจะรู้ว่าเสร็จหรือไม่เสร็จเนี่ย

ตอนนี้คือแต่ละประเทศก็คือมีโคต้าในการสั่งจองตัวของวัคซีนถูกไหมคะ
พอสมมุติถ้าเกิดเราจ่ายไปแล้วหกพันแปดร้อยพันร้อยล้านอะไรอย่างนี้

คืออย่างเช่นลายล่าสุดอย่างลายล่าสุดของอเมริกาเนี่ย
คือเขามีการไปสัมภาษณ์คุณหมอหรือไปพูดคุย
เขาบอกว่ามันไม่ได้เกินสิ่งที่เขาคาดอยู่แล้ว

อย่างเช่นไฟเซอร์เนี่ยเขาบอกว่ามันก็ผ่านกระบวนการค่อนข้างจะเยอะ
มันอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีหนึ่งในหลายๆแบบพัน
หรืออะไรก็ได้ที่อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็บอกว่ามันก็มันก็อาจจะมีโอกาสเสี่ยงอยู่บ้าง

จริงเอาง่าย เราย้อนกลับไปซาเรายังไม่มีวัคซีนเลย พูดตรงนะอันนี้

ซาจำได้ไหมว่าที่เรากลัวซา

แต่ในที่สุดแล้วเขาบอกว่ามนุษย์จะอยู่กับมันให้ได้
จะต้องอยู่กับมันให้ได้ไอ้วัคซีนมันจะบวกหรือลบเราไม่รู้หรอกว่า
แต่ถ้าสมมุติวัคซีนมาทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม
นั่นคือความหวังของมวลมนุษยชาติเลยล่ะ
ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้อีกหลายประเทศที่จะเริ่มการฉีดวัคซีนเนี่ย

สิงคโปร์เริ่มแล้ว เขาบอกดีไม่ดีฟิลิปปินส์อาจจะได้ฉีดก่อนเรา
แต่ว่าถ้าดังก็จะมีเช่นโบเดน่า

ถูกไหมฮะแล้วก็ไทยก็จะทำของเราชื่อใบยา

ตามดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คือคุณมีความจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยที่คาดแบบชัดเจน
ต้องใส่อย่างนี้นี่เห็นไหมฮะ ต้องใส่แบบนี้เลยปิดจมูกปิดปากอย่างนี้นะครับ คุณหมอ
มือเนี่ยต้องคอยล้างมือล้างมืออยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอะไร
เพราะว่าคุณอย่าคิดว่าอ๋อฉันแข็งแรงออกกำลังกายแล้วฉันไม่ติด
ไม่ใช่นะนักบอลที่วิ่งกันแทบตายเนี่ยยังติดเลย
แมททิว แมททิววิ่งวันละสิบกิโลนะ แมททิวนี่ชกมวยนะ
คือโควิดมันไม่สนหรอกคือพูดง่ายมันคงคิดในใจมึงจะแข็งแรงมาจากอะไรกูไม่รู้
แต่ถ้ามึงพลาดเมื่อไหร่กูเข้าหามึงทันทีไม่ได้
มันถึงบอกมีทฤษฎีอันหนึ่งเห็นป่ะเราจะเห็นนักกีฬาทั่วโลก

เพราะนักกีฬาทั่วโลกถือว่าร่างกายแข็งแรงกว่าเราปกติ
ทุกอย่างหัวจงหัวใจเขาจะต้องออกกำลังกายการวิ่งทุกวันเนี่ย
ยังติดกันเป็นว่าเล่นเลย วิ่งก็ยังเป็นติดเลย คืออย่างนี้
แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ออกกำลังกายเลยนะ คือคนที่ออกกำลังกายเนี่ย อืม
จะได้เปรียบคนที่ไม่ออกกำลังกายก็คือว่าเวลาที่คุณได้รับเชื้อไปแล้วเนี่ย
คุณ จะแบบแข็ง แรงเออแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าคุณแข็งแรงแล้วเชื้อไม่เข้าไม่ใช่ เราจะแข็งแรง
คุณต้องระวังตัวเองเชื้อยังไงก็เข้าให้คุณแข็งแรงโคตรแข็งแรงเป็นซูเปอร์แมนมันก็เข้า
เพียงแต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าคุณแข็งแรงเนี่ยมันก็จะมีภูมิในการที่จะต่อสู้กับมันได้
เพราะฉะนั้นคุณก็ออกกำลังกายไว้หน่อยแต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือหน้ากากอนามัย

สำคัญมากก็บุคลากรทางการแพทย์เองดูเลยฮะ

เขาก็พยายามป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบางคนยังพลาดโดนเลยเหมือนกัน
แองจี้ เออ เนอะ คือมันอันตรายมาก พอมันรู้สึกฉีดเนาะ ป้องกันไว้ทำไงก็ทำให้ตัวเองแบบปลอดภัยที่สุด

คือตอนวันนี้ทางประหลัดสาธารณสุขเขาก็ออกมาแถลงเหมือนกันบอกว่า
ขอแบบว่าคนที่จะต้องเดินทางออกไปต่างจังหวัด
หรือว่ามีงานมีอะไรอย่างนี้ขอให้ยุติไปเถอะนะ
ก็คืออย่าไป เคลื่อนย้ายพื้นที่ อยู่ในบ้าน
สวดมนต์ที่บ้านทานข้าวที่บ้านอะไรอย่างนี้ดีกว่า

คิดดูแล้วกันเมื่อวาน๑๕๕คนนะ
วันนี้สองร้อยห้าสิบแล้วไม่รู้พรุ่งนี้กี่คน
ก็ที่เมื่อวานที่นายแพทย์ทวีสินก็บอกไงว่า
อีกหน่อยถ้าสมมุติเราไม่ควบคุมอะไรกันเลยเราอาจจะเห็นหลักหมื่น

กลางเดือนมกราคมคุณเจอ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน

เขาบอกได้เจอแน่ถ้าสมมุติเราเราปล่อยกันอย่างนี้

แต่ถ้าสมมุติเรายังแบบว่าเพิ่มมาตรการขึ้นมานิดนึง
มันก็จะเหลือหลักพันนะฮะจนแบบว่า
อืมเมื่อวานเนี้ยเขาให้ดูกราฟ
มันจะเป็นทั้งหมดสาม สามเส้นด้วยกัน
ก็จะมีเส้นขึ้นอย่างนี้เป็นระคังครอบอย่างนี้นะฮะ
คืออันนั้นคือจุดสูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน

แต่ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติตัวอย่างทุกวันนี้
มันก็จะขึ้นเป็นเส้นอย่างนี้ไป อ่าเส้นอย่างนี้ไป
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้มแข็ง
แล้วแบบว่าทำให้มันดีที่สุดมันก็จะเป็นลาบอย่างนี้

นี่นี่ตัวนี้เห็นไหมล่ะนี่แบบนี้

ผู้ป่วยเท่ากับ หนึ่งพัน รายเห็นไหมฮะ
มาตรการกลางใน แปดพัน รายเห็นไหมสีเหลือง
แต่สุดท้ายเห็นไหมฮะขึ้นเป็นระคังคว่ำสีแดง

คือเพราะฉะนั้นเห็นกราฟตัวนี้แล้ว

แต่ตอนนี้เราก็ไปหกพันกว่าแล้วถูกต้องไหมล่ะ
คุณต้องเป็นห่วงปู่ย่าตายาย

เง่าเราลูกหลานเราที่อยู่บ้านเรา
บางทีคุณเอาไปเอามาติดที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้นะ
คุณอย่าไปคิดว่าไม่เป็นไรฉันแข็งแรง

มีบางคนที่แบบว่าติดมาแล้วอยู่ในช่วงระหว่างการที่แบบว่าตรวจเชื้อ
ก็ออกไปตะเลงตุเลงตุเลงตุเลง
ไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อนไปสร้างความเดือดร้อนกันไป

ตอนนี้ปัญหาของโควิดที่เจอกันเยอะมากเลยเนี่ยนะฮะ

กลุ่มของคนที่ไม่มีอาการแต่ติดเชื้อ

แล้วคุณก็ออกไปโดยที่บางทีคุณก็ไม่ได้รู้เพราะอาการไม่ได้ออก

คนที่เขาร่างกายอาจจะแบบไม่ได้แข็งแรงสู้คุณหรือว่าภูมิเขาไม่ดี

หรือแม้กระทั่งคนแก่เนี่ยหรือว่าทางแบบคนที่แบบเขามีโรคป่วย
แบบอย่างเช่นเบาหวานอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี
ปอดหรือใครมีโรคปอดหรือภูมิแพ้
เขาบอกคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยต้องระวังนะ

เขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วมันยิ่งไปทำลายระบบภูมิคุ้มกัน
เพราะว่าภูมิแพ้มันก็เกี่ยวกับปอดเกี่ยวอะไรอย่างนี้ทั้งหมดถูกต้องไหม
เขาบอกภูมิแพ้เนี่ยคุณจะต้องระวังเพราะว่าบางที
อาจจะแบบอุ้ยเราแพ้อากงแพ้อากาศเขาบอกโควิดตัวเนี้ย

แบ่งเป็นสี่กลุ่มไงตอนนี้คือกลุ่มแรกก็คือ
คนที่ มีอาการด้วย แล้วก็ติดเชื้อด้วย
กลุ่มที่สองเนี่ยคือไม่มีอาการแล้วก็ไม่ได้ติดเชื้อนี่คือไม่เป็นเลย
ถูกไหมฮะกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือไม่มีอาการแต่ติดเชื้อ

แล้วกลุ่มสุดท้ายนะฮะก็คือกลุ่มที่ มีอาการแต่ไม่ได้ติดเชื้อ
คือหน่อยคิดไปเองอันนี้ก็หนัก

เหมือนหนุ่ม อันนี้เราจะเป็นประสาทเองแล้วนะตอนนี้นะ

แต่ถามว่าคนกลุ่มนี้เยอะนะคะ

มันจะนอยไงเพราะเรา คือบางคนก็อุ๊ยฉันเป็นหรือเปล่า

เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าโด่งดังมากเลยนะครับ

เนี่ยไปมีเรื่องของยาเสพติดเกี่ยวข้องมาที่ไหนอะไรยังไง

สุดท้ายตำรวจเองก็อะลองดูหน่อยแล้วกันมา

ปรากฏว่าไปเจอศพถูกฝังอยู่ในดินจริง

หลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือ
มีการเข้าไปตรวจสอบในบ้านนะฮะ

พอตายในหีบเขาก็เลยให้เพื่อนคนนี้เอาศพเนี่ยขึ้นมา

หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นมากมาย
มีการขยายผลจนกระทั่งไปเจอว่าไอซ์เนี่ยนะฮะอ่า
ยังมีการฆ่าผู้หญิงบางคนแล้วก็โยนลงไปในบ่อน้ำ

ทับไว้พร้อมกับม้าหินอ่อน

ตำรวจก็ลงไปเจอแบบนี้อ่าเนี่ยตามภาพเนี้ยนะฮะ เนี่ยครับ

ล่าสุดเนี่ยนะครับศาลก็มีคำสั่งพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการคดีอาญาสองนะครับ

เป็นโจทยื่นฟ้องนายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่าไอซ์หีบเหล็กนะฮะ

เป็นจำเลยในฐานความผิดข่มขืนกระทำชำราว
นี่อีกคดีหนึ่งนะฮะไม่ได้คดีฆ่าคนนะ

จำเลยพาหญิงสาวผู้เสียหายมาที่บ้าน
โดยใช้อาวุธปืนเนี่ยขู่เข็นแล้วก็กระทำชำเรา
โดยหญิงนั้นไม่ยินยอมที่บ้านของจำเลยนะฮะ

ขอถอนคำให้การเดิมนะครับแล้วก็ให้การใหม่
รับสารภาพตามฟ้องทุกข้อหานะครับ

เป็นเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะห้าแสนกับแปดพันบาท แต่ระหว่างพิจารณาครับ
จำเลยได้โอนเงินชดใช้ให้ผู้เสียหายจำนวนหนึ่งแสนบาท อืม
ตกลงกันได้นะครับผู้เสียหายจึงถอนคำร้องออกไป
อย่างไรก็ตามนะฮะสารพิพากษาว่าคดีนี้จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริงนะครับ
ลงโทษจำคุกนะฮะจำเลยทั้งหมดในสิบเอ็ดปีสี่เดือนนะฮะ
ให้นับโทษต่อจากคดีที่ศาลอาญาธนบุรี ได้พิพากษาจำคุกจำเลยไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
ในคดีที่มียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็มีวุฒิปืนไว้ในครอบครองครับ
โดยไม่รับอนุญาต สารพิพากษาจำคุกสิบปีห้าเดือนฮะ
ปรับ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทก็คือ เป็นอีกอีกคดีหนึ่งที่โดน นานไหมฮะ
อันนี้มีแต่คนถามนะคะในในข้อความคนแสดงความคิดเห็นว่า
เราฆ่าข่มขืนกันขนาดนี้สิบเอ็ดปีเองเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ
คือต้องเข้าใจว่าเขาแยกเป็นคดีนะฮะ เขาแยกคดีนะครับ เขาแยกคดี
อีกคดีหนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ย
มียาเสพติดไว้ในครอบครองมีวุฒิปืนนี่สิบปีห้าเดือนถูกไหมฮะ
มารวมกับคดีนี้อีกสิบเอ็ดปีกว่า

ไม่ยังเหลืออีกเยอะ แล้วก็มีอีก คือต้องบอกอย่างนี้คดีความต่างเนี่ยเขาเรียกว่าแล้วแล้วแต่กรรม

หีบเหล็กได้อีกคดีนึงแล้วก็ที่เอาเดี๋ยวจะต้องมีเอาใส่บ่ออีกคดีนึง
มียาเสพติด พกอาวุธปืนโอ้โหหลายคดีมาก
ก็ฉันได้มีโอกาสคุยกับเธอที่รอดมาไงเธอ

โอเคพูดซะยาวเลยพักกันก่อน

ใช่ค่ะไปค่ะ เอามาเดี๋ยวเราย้ำกันนิดนึงร่วมสนุก

ร่วมสนุกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

เพียงคุณผู้ชมส่งคำโวยพรปีใหม่กันเข้ามา

เดี๋ยวมีทางข่าวใส่ไข่จัดเรื่องของข่าวเด่น

คือข่าวในรอบปีที่ผ่านมา

ก็มีเรื่องของเหตุยิงกราดยิงชิงทอง

ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันที่ลบบุรีนะครับ

หนึ่งในนั้นมีเด็กน้อยนะฮะ

ตำรวจก็ตามแกะรอยคนร้ายนะครับ

แล้วก็ไปเห็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีสองคันเท่านั้นเองในรบบุรี
หนึ่งในนั้นนะฮะก็เป็นของ ครอบครัว พ่อเขาใช่ไหม

ของเนี่ยแหละครับผอ.ก๊อฟประสิทธิ์ชัยเขาแก้วเนี่ยนะฮะ

มีการไป ซักถามนะฮะว่า
มาจากไหนบอกเป็นปืนของพ่อนะครับ
ส่วนที่เก็บเสียงออกมาจากไหนก็ซื้อต่อเข้ามา

หลังจากนั้นเนี่ยปืนเอาไปไหนก็บอกปืนเอาไปคืนพ่อ นะฮะ ค่ะ
ส่วน ทองเนี่ยเอาไปโยนทิ้งน้ำ ทอง
หลังจากนั้นตำรวจก็ไปดำน้ำหากัน
ปรากฏ ไม่เจอ นะฮะ ตำรวจโดนแกง อืม

เอาไปซ่อนเอาไว้ที่ใต้ขื่อ
ใต้ขื่อหลังคาโรงจอดรถนะฮะ

เนี่ยนะฮะคือลักษณะที่ตำรวจแกะเนี่ยนะครับ
ก็คือตัวผอก๊อฟเนี่ยเดินเนี่ยขาจะกระเพกข้างหนึ่ง
หลังจากนั้นตำรวจเองก็พยายามแกะรอยนะฮะ
เพราะว่ารู้แล้วแต่ว่าต้องการความมั่นใจ
ตามอยู่ตลอดนะครับไปดูอยู่ตลอดว่า
ลักษณะเป็นยังไงมีการแอบถ่ายทุกอย่างเก็บเอาไว้

ต้องคนนี้นะฮะคนนี้นะฮะอ่า

ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับ
สารเนี่ยตัดสินประหารชีวิตนะครับ

แล้วก็ยังรับสารภาพนะครับ
เรียกว่าเป็นการจำนวนต่อหลักฐานนะฮะ อืม

กุมภาพันธ์นะฮะก็มีเหตุกราดยิง
ที่หน้าห้างสรรพสินค้า Terminal Twenty One นะครับ

ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุนะครับที่ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียว

จ่าคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
สาเหตุเนื่องจากแก

จากทางหัวหน้างานของแกเอง

บ้านพักใช่ไหมตอนนั้น บ้านพักอะไรต่างนานาเนี่ย

แกเป็นชั้นผู้น้อยแล้วก็โดนกระทำแบบนี้นะครับ

ต้องการที่จะสังหาร

ไปโทษไปจี้ปืนมานะฮะในกรมทหาร

ตะเวนแล้วก็ไปสังหาร
คนที่ทำกับแกไว้

ถามว่าอีกคนนึงอยู่ที่ไหน

แกก็เลยขับรถจากที่บ้านที่สังหารนั่นแหละฮะ
พยายามตะเวนตามทางไปก็กราดยิงไปเรื่อยแล้วครับ

ก็สุดท้ายแล้วถูกวิสามัน

สื่อเนี่ยไปทำข่าวกันเยอะมาก

มีเรื่องราวของการ

ในการที่ไปถ่ายทอด

เพราะกลัวว่าทางฝั่งของคนร้ายจะรู้ตัว

ถึงเรื่องราวที่มีการเข้าไป

คุณไม่อ่านอะไรเลยเหรอ ก็ฉันวันนี้วันนี้ไม่ฉันแฮปปี้
อย่านอนนะจริงๆฉันไม่เหนื่อย หลังปีหน้าฟ้าใหม่อย่านอนเข้าใจป่ะคือถ้านอนมาแล้วมัน ขอ อย่านอน ห้ามนอนตอนเย็น พี่เหลืออีกสี่เดือน พี่กุมภาละมีนา ฮะ ไปเธอไปก่อน ที่หลัง ต่อไป นะครับ

ริงแล้วเนี่ยก็ เรียกว่า เราเราเราเรามาตั้งแต่ประมาณมกราแล้วมากุมภานะครับ ระลอก แรก
ถ้าในครั้งนั้นคุณผู้ชมคงยังจำกันได้นะครับ
เรื่องราวของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่เขาเรียกกัน

หลังจากนั้นมีเด็กนักเรียนที่ถูกกักอยู่ที่นั่นกลับบ้านไม่ได้
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยต้องมีการเช่าเหมารำนะฮะ
เป็นเครื่องบินเนี่ยไปรับกลับมานะครับ
พอกลับมาเนี่ยแน่นอนว่าคนขนานนามนะครับว่านี่คือไวรัสอู่ฮั่น
เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มาที่ไปก็คือ
เชื่อว่ามีการกินค้างคาวนะฮะ
หลังจากนั้นเชื้อนี้มันก็แพร่กระจายออกไปนะครับ
ไปในหลาย ๆ ประเทศนะครับ สุดท้ายแล้วที่มันพีคที่สุด
หลังจากที่ไวรัสอู่ฮั่นหรือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มีการขนานนามใหม่เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็น

ทิวดีนคือคนที่ติดเชื้อจากสนามมวยนะฮะ
ในตอนนั้นส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีใครออกมาประกาศ
นอกจากจะผ่านเข้าไปในทางฝั่งของสาธารณสุขซะก่อน
ถึงได้มีการประกาศสุดท้ายแล้วทางฝั่งของคุณแมททิวไม่ได้เป็นแบบนั้น
เขาใช้โซเชียลของเขาเองเนี่ยครับในการประกาศให้ทุกคนได้รู้และตระหนักถึงความน่ากลัวของมัน
หลังจากนั้นครับก็เรียกว่าทุกคนแพนิคกันหมดเลยนะฮะ
แล้วก็มีการระบาดนะครับจากทางค่ายมวยโทษนะฮะสนามมวยเนี่ยออกมาเป็นระลอกนะครับ
มีคนติดไปหลายที่จนสุดท้ายแล้วทางการรัฐบาลเองเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศนะฮะ
เครื่องบินที่คุณผู้ชมคิดว่าคนเป็นกัปตันคนเป็นแอร์เนี่ยน่าจะไม่มีทางที่จะ ยุติงานของเขาได้

แม้กระทั่งประวัติศาสตร์การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาบอกว่าตั้งแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลมาไม่เคยมีเดือนไหน หยุด ไม่เคยหยุด
นี่แหละครับ ก็คือทำให้ทุกๆคนได้ถึงตระหนักถึงความน่ากลัวของโควิด สิบเก้า นะครับ
หลังจากนั้นครับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเอ่อก็เขาเรียกอะไรอะมีความระวังตัวเองนะฮะ
แล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยกันไปไหนมาไหน

เราผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาได้ แต่วันนี้มันมาเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับ อืม ค่ะ
ก็คือเป็นของการจะเป็นการละลอกใหม่หรือก็แล้วแต่เนี่ยที่เขาว่ากัน
แต่แน่นอนครับว่าโควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเราต้อง กลับไปอยู่ตรงนั้นแล้วคุณผู้ชมครับ
ตรงที่เราเคยผ่านมันมาแล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเราเคยเจอมันมาแล้วโควิด สิบเก้า
อย่างข่าวนี้ย้อนให้ฟังเพราะฉะนั้นคุณผ่านมันมาแล้ววันนี้คุณต้องผ่านมันให้ได้อีก
มันกำลังมันมันกำลังระบาดใหม่จากสถิติแน่นอนครับว่าการระบาดครั้งใหม่นะฮะมันจะรุนแรงมากกว่าครั้งเก่าห้าเท่าด้วยกัน นะฮะ
วันนี้ชีวิตอยู่ในกำมือเราเองไม่ต้องไปพึ่งใครพึ่งเราเองนะฮะหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ต่างๆนานาใส่ก็คือปิดไว้อย่างนี้นะครับใส่หน้ากากอนามัยอย่าไปไว้ใต้คาง
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะครับ

มีนะเมษานี่คือเราไม่ได้เล่นสงการกันปีแรก

วัติศาสตร์ชาติไทยมาเราไม่หยุดสงการอะ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการบินพาณิชย์
ก็ต้องหยุดไปนะครับการที่จะบินข้ามประเทศ
จบข่าวเลย ในประเทศเองก็หยุดชะงักเหมือนกัน ค่ะ
คือหยุดบินกันไปถึงสองเดือนสามเดือนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเองก็เหมือนกันนะฮะ

หยุดไปสามงวดไหมวะ เนาะสามงวดได้อะจำได้ว่าสามหรือสองเนี่ย อืม
ครับผมก็แน่นอนฮะเดือนพฤษภาคมเองเนี่ยนะครับ
ก็กระทรวงการคลังในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของการบินไทยเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการลดสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทนะฮะ
จากร้อยละนะฮะ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม เหลือร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปดหก นะครับ
คือการบินไทยเนี่ยคือขาดสภาพคล่องไปเลย นะฮะแล้วก็มีการเลพนักงานออกด้วย ค่ะ
ซึ่งไม่อยากจะคิดเลยว่าการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติจะมาถึงวันนี้
ถ้าสมมุติวันนี้เราไปสุวรรณภูมิเราจะเห็นเครื่องบินของการบินไทยเนี่ย
จอดเรียงกันเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นหลายหลายไฟล์เอา

ตอนนี้เอาง่ายว่าการบินไทยเนี่ยมีการประกาศขายเครื่องบินที่เราเคยเอามา
แม้กระทั่งเราจะเห็นภาพอีกภาพหนึ่งฮะ
ภาพว่าแอร์สจวดหรือกัปตันเพอร์ทรง purser ต้องมาอยู่นี่มาขายอาหารกัน
จนเกิดว่าปลาตั้งโกการบินไทยมันม่วงนั่นไงเธอ
ถูกต้องไหมนะฮะ

เอาหนุ่มหนุ่มเร็ว พี่ว่าเขาต้องสรุป

มิถุนาก็มีประเด็นเกิดขึ้นเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะฮะ

แหละฮะคุณช้อนก็เหมือนแบบไปงานงานหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เหมือนแบบเอ่ยปากชมบิ๊กป้อม

งานนี้ชาวเน็ตก็เลยพาไปขุดปมกรณีของเงินบริจาคดับไฟป่าหลายแสนบาทนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยทางคุณช้อนเองก็บอกชี้แจงรายละเอียดนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังตกเป็นประเด็นอยู่ดีนะฮะ
จนกระทั่งวันนี้ก็คุณช้อนก็ยังไม่ได้มีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการจริงจัง

ตอนนี้เขาบอกว่าต้องยอมรับว่าชอนบูระฮิรันเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อโลกออนไลน์สูงมาก

กรกฎาคมกับเหตุการณ์การชุมนุมประท้วงรัฐบาลค่ะ
ก็ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
นำโดยกลุ่มเยาวชนปลดแอบพร้อมกับข้อเรียกร้องสามข้อด้วยกัน
ก็คือยุบสภาหยุดคุกคามประชาชนแล้วก็ร่างรัฐมนูลใหม่นะคะ
ไปต่อที่เดือนสิงหาคมค่ะกับการผูกโบขาวต้านพระเด็จการ
ซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มนักเรียนทั่วประเทศเลย
เพื่อต่อต้านการใช้อำนาจรัฐคุกคามสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
เดือนกันยายนค่ะกับดราม่าวงการบันเทิงกันบ้าง
ประเด็นเรียกร้องสิทธิ์ในการขอจดทะเบียนรับรองบุตร
แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันขึ้นมายาวมากนะคะ
จนล่าสุดก็เพิ่งจะมีการเคลียร์ประเด็นเรื่องของการแบบจดรับรองบุตรกันไป

แต่เขาเคลียร์กันได้ในเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นก็คือต้องรอกันต่อไป
เดือนตุลาคมกับเหตุการณ์การสลายการชุมนุมค่ะ
โดยรถฉีดน้ำแรงดันสูงที่บริเวณสยามสแควร์
แล้วก็แยกประทุมวันจนเกิดเป็นกระแสพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล

โอ้โหทุกคนออกมาเขียนอย่างนี้กันหมด
เดือนพฤศจิกายนค่ะประเทศไทยแล้วก็อีกสิบสี่ประเทศ
มีการลงนามความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค
แล้วก็จัดตั้งกลุ่มการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก

เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบางคนอาจจะไม่รู้ข่าวนี้เนาะ
แต่มันมีข่าวนี้เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกานะคะ
ส่วนธันวาคมอย่างที่บอกไปส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ
การระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็กระจายไปสู่หลายจังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียว
ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ดังนั้นอย่าลืมนะคะต้องระมัดระวัง
อย่างคนที่บอกว่าคนที่ดูดวงว่าโควิดจะกลับมาอีกคุณหมอช้าง

ต้องยอมรับละครสร้างกันมาใหม่สู้ตายสู้ข่าวนี้ไม่ได้
คดีของน้องชมพู่ฮะแม้จะผ่านมาแล้วหนึ่งปีเนี่ย
สำหรับคดีของน้องชมพู่น้องชมพู่เป็นใคร
เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกจากบ้านกกอก
เหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
ก่อนจะพบว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ
ซึ่งคุณหนุ่มก็ไปเดินขึ้นกับเขาครึ่งทางก็ไม่ไหว ไม่ไหว
ฮอกแคกนะแต่ฉันยังเห็นไหมฉันเก่งกว่าเธอ
ฉันแข็งแรงกว่าเธอแล้วล่ะทั้งนั้นเออฉันขึ้นเขาได้ไงเธอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ขึ้นเขาอย่างเดียวเขาก็ขึ้นคุณด้วย
หนุ่มสารแหน่นะฮะ สองข้างด้วย
จริงแล้วเด็กสามขวบอะอีหนุ่มอีผี
เด็กสามขวบมันจะเดินขึ้นไประยะทางห้ากิโลได้ยังไง

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ติดตามหลักฐานเปิดคลี่คลายทั้งสอบปากคำชาวบ้านสอบปากคำแม่
ดำเนินคดีกับคนร้ายจนถึงตอนนี้เลยนะครับ
จากนั้นชาวเน็ต ข่าวนี้ดังเพราะชาวเน็ตเริ่มจับโป๊ะต่าง

เริ่มแบบจับโป๊ะนะต่างในคดีนี้จนเกิดแฮชแท็กน้องชมพู่
เทรนด์ทวิตเตอร์ครับแล้วก็มีการแบ่งฝั่งเป็นสองทีม
มีทีมทีมหนึ่งมีลุงพลป้าแตนเกิดขึ้นมา

จะมีข้อเท็จจริงใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตหากมีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถเริ่มสืบสวนกันได้ใหม่นะฮะภายในอายุความเนี่ยอายุความของน้องชมพู่เนี่ยอีกยี่สิบปี อีกยี่สิบปีเลยนับตั้งแต่วันที่น้องชมพู่เสียชีวิต คดีนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ฮะแต่ก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเกิดกระแสขึ้นมาลุโอ้โห ค่ะ ง พลป้าแตนมีซิงเกิลอะ อืมเมื่อวานนี้

ที่ยาวนานแล้วก็ยังหาทางลงไม่ได้จนณบัดเนี้ยคิดดูเองแล้วกันปีนี้เป็นปีไฟจริงๆนะฮะปีนี้เราเห็นว่าข่าวแต่ละข่าวเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าโอ้โหใหญ่ๆกันเหลือเกิน ปีชวด หนูไฟอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราไปนี่คือวงการเหตุบ้านการเมืองที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีเดี๋ยวกลับมา ปีชวด ปีหนู

ในบทละครเรื่องซ่อนเงารักจำได้ไหมต้องที่ต้องเปลี่ยนตัวละครกันตอนนั้นน่ะเหตุก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ด้านคุณไก่วรายุทธก็บอกให้ไปถามดาราเองนะครับก็เลยตอนนั้นก็เลยมีบอกอุ้ยมีเรื่องหัวน่องหัวเน่ากันถูกต้องไหมแองจี้ใส่วงใส่วิกเจ็บหัวก่อนจะออก
อีกครั้งว่าเฮ้ยเป็นห่วงกลัวเชื้อรานะฮะ จะลามไปขึ้นสมองของนักแสดง ตอนนั้นพี่ไก่บอกงั้นชาวเน็ตก็เลยมองเฮ้ยปรากฏว่าพี่ไก่วรายุทธเนี่ยรังแกเด็กหรือเปล่าจิกกัดเด็กอีกฝ่ายหรือเปล่าแต่พี่ไก่นี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเอาจริงๆนะ นาง เป็นคนที่ตรงๆแต่แบบ เป็นคนที่แบบรักทุกคนหมดจริงๆอะอีกหนึ่งคนแต้วแอืม อืมเขาพูด ตรงๆไหมอืม ต้วเนี่ยเป็นคนที่แบบต้องน่าเห็นใจนางสุดๆจริงๆนะแองจี้ คือบทน่ะต้องยอมรับว่านาคีเนี่ยทำให้คนคิดว่าอู้จะต้องเป็นแบบว่าเรียบร้อยเหมือน ค่ะ
ไว้แต่ตัวตนของนางจริงๆนางไม่ได้เรียบร้อยผ้าพับไว้นางมาเต้นคนก็ไปเสียนางนางไปแต่งตัวโป๊ะคนก็ไปเสียนางนางโดนดราม่าหนักหน่วงที่สุดเลยก็ว่าได้โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยนางก็เล่น TikTok อย่างที่บอกว่าที่นางเล่น TikTok เพราะตอนนั้นพ่อนางกำลังป่วยนางอยากให้พ่อนางยิ้มออกหัวเราะออกถูกต้องไหมนางก็เลยไปเต้น TikTok ก็โดนด่าบวกกับเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพ

เรื่องแบ่งค่าตัวนะครับตัดออกเวลาออก อากาศไอ้ออกรายการที่ให้เขาพันหนึ่งหรืออะไรเงี้ย จนเกิดแฮชแท็กเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter ก่อนที่จะจบปัญหาด้วยการฟ้องร้องน้อง นะครับดราม่าค่าจ้างไม่เป็นธรรม ค่ะ ค่ะ

จำได้ไหมเป็นเรื่องเป็นราวกัน อ๋อมึงขึ้นศาล แน่นอนค่ะกุมภาพันธ์ค่ะแองจี้นะ ครับต่างอ๋อรถเมย์ด้วย มีรถเมย์ด้วยนะ รัศมีแขตัดสินใจฟ้องคู่กรณีเนี่ยต้องการให้คนในสังคมตระหนักว่าไม่ควรทำร้ายคนอื่นในอุ้ยจำไม่ได้แล้วคุณแม่ตอนไหนล่ะคะ อุ้ย นั่ง อยู่ด้วยกันตรงนี้ ว้าย โอ้ย

ของคุณใหม่ดาวิกานี่เขาก็ไปอวดหุ่นแซ่บในทริปพังงาไปพังงานะคะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่พอมีเวลาว่างก็มักจะแพ็คกระเป๋าไปเช็คอินที่ทะเลสำหรับล่าสุดคุณใหม่ดาวิกาก็พลาดไม่ได้กับคอลเลกชันชุดว่ายน้ำจ้ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์นะคะ ภาพเด็ดลงอินสตาแกรมระหว่างไปเที่ยวที่พังงาค่ะงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ

ต้นเดือนธันวาคมแล้วแต่มันมีเอฟเฟกต์กับใครอะไรยังไงกันบ้าง เอางี้เราบอกให้คร่าวๆมกราคมเนี่ยจะมีดาวห้าดวงเรียงกันซึ่งจริงแล้วดาวห้าดวงนี้จะไม่ค่อยมาอยู่ด้วยกันจะมาอยู่ด้วยกันในเดือนมกราคม